เราเริ่มต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้ด้วยเรื่องของการเดินทางกับภูมิลำเนาช่วงปีใหม่กันแล้วกัน
ข่าวสารด้านอื่นเดี๋ยวตรวจสอบให้เช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ก็เดินทางกันเยอะนะครับจากกรุงเทพนะฮะมุ่งสู่ต่างจังหวัดในพื้นที่ภาคต่าง
ถนนหลายสายก็รถก็หนาแน่น นะฮะ ใช่ค่ะ
ก็เดินทางด้วยความระมัดระวังกันแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับเริ่มต้นจากบรรยากาศในถนนสายสามสิบ
กรทมฉะเชิงเซาปราจีนโคราช
ดูนี่ฮะแม่โอ้โห
บางคนเนี่ยผมเห็นเล่นสังคมออนไลน์นะเขาก็พิมพ์ข้อความก็คงจะ
แก้เหงาช่วงรถติด ประมาณว่าถ่ายภาพรถติดแล้วก็บอกว่ากว่าจะถึงก็คงสองมกราคมพอดี
นี่ก็ถึงแล้วล่ะครับนี่ถนนสายสามศูนย์สี่นะครับ
วันทำงานวันสุดท้ายนะครับพอเลิกงานก็เดินทางออกจากพื้นที่กันนะครับ
ทั้งภาคตะวันออกภาคกลางก็เดินทางกลับภูมิลำเนาใช้เส้นทางนี้ครับ
เส้นทางสามศูนย์สี่กบินบุรีนครราชศรีมา ทำให้ถนนเส้นทางขาขึ้นการจราจรคับคั่งนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ปรับช่องจราจรจากสองช่องจราจรเป็นสามช่องจราจรในช่วงขาขึ้น
แต่รถก็ยังติดสะสมเคลื่อนตัวได้อย่างช้าตั้งแต่จุดสกัดผางามตะบนบุพรามอำเภอนาดี
ไปจนถึงสี่แยกตลาดบ้านโคกตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีระยะทางกว่าสามสิบกิโลเมตร
อันนี้ค่ำแล้วค่ำก็ยังเหมือนเดิม ผู้ใช้สัญจรเส้นทางนี้เยอะมากนะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เลยนี่ฮะเอาอาหงอาหารสินค้าเครื่องดื่ม
มาวางขายตามเส้นทางต่างเผื่อใครจะแวะซื้อจะได้ทานกันในรถ
ดีเชื่อว่าคงหิวไง ก็ต้องหาอะไร

ปวดอันนี้ยากหน่อยต้องเตรียมอุปกรณ์เอาไว้ในรถ

เกรงใจคนในรถไหม
ไปดูถนนสายเอเชียครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดทางภาคเหนือ
ช่วงผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่หนึ่ง

การจราจรวันนี้ช่วงเย็นนี่คล่องตัวนะฮะ
ก็ถือว่าใช้ความเร็วได้พอสมควรนะครับ
ก็ไปถึงอำเภอมหาราชเขตติดต่อกับจังหวัดอ่างทอง
แต่บางช่วงก็มีสลับกับหยุดนิ่งบ้างชะลอตัวบ้าง
โดยเฉพาะช่วงเข้าปั๊มน้ำมันเนี่ยข้ามสะพานเนี่ยอันนี้จะติดหน่อย
ค่ะ ส่วนเส้นทางปทุมธานีบางปะหันบนถนน สามสี่เจ็ด นะคะ
ช่วงผ่านอำเภอบางปะหันมุ่งหน้าไปเชื่อมต่อถนนสายเอเชียที่ต่างระดับบางปะหัน
รถก็เพิ่มมากขึ้นมีรถชะลอตัวช่วงเบี่ยงออกสู่ถนนสายเอเชียค่ะ
ถนนพหนโยธินช่วงเลยวงแหวนบางปะอินมุ่งหน้าไปสระบุรี
มีรถสะสมสลับกับหยุดนิ่งนะคะตำรวจทางหลวงตำรวจสภ.วังน้อย
เปิดช่องทางพิเศษจะได้คล่องตัวมากขึ้น ครับ
แต่ก็ขับได้สักประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อืม
ถนนหมายเลขเก้าบางบัวทองมุ่งหน้าสะพานต่างระดับบางปะอิน
ค่อนข้างคล่องตัวนะคะขับได้เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โดยประมาณก็มีหยุดนิ่งบ้างมีชะลอตัวบ้างช่วงข้ามสะพาน ครับ
อันนี้เส้นภาคกลางนะฮะขึ้นไปก็ต่อภาคเหนือได้ด้วยนะครับ
ถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสองสายเอเชียขาขึ้น
จุดนี้เขาแน่นตั้งแต่เช้าเลย นะแต่ก็พอเคลื่อนตัวได้นะครับ ค่ะ
มีชะลอตัวตามสัญญาณไฟนะครับส่วนบนถนนทางหลวงหมายเลขสามสี่ศูนย์
สุพรรณบุรีชัยนาฏเป็นเส้นทางเลี่ยงช่วงเทศกาลนะฮะ

เลี่ยงจากสายเอเชียมาใช้เส้นทางนี้
การจราจรก็พอเคลื่อนตัวได้นะครับ
ก็จะไปช่วงไฟแดงก็จะติดสะสมหน่อย
อันนี้เราก็ตรวจสอบบรรยากาศมาให้ช่วง ทั้งวันนี้นะ ใช่
ช่วงเย็นเวลาเลิกงาน สามสี่ โมงเนี่ยค่ะ